ทีนี้ถ้าย้อนกลับไปช่วงประมาณสักบ่ายสองโมง
ก็เป็นการแถลงของพักเพื่อไทยค่ะ
เป็นการแถลงหลังจากที่มีการประชุมกันสองพัก
ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย
อย่างที่บอกค่ะเป็นการนัดด่วน
ซึ่งจริงบอกว่าเมื่อวานนี้นะคะคุณภูมิธรรมบอก

ปรากฏว่าเขาบอกเมื่อคืนนี้ก็มีการนัดหมายกัน

ระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกล
แล้วก็นำไปสู่การแถลง
หลังจากที่มีการหารือกันตั้งแต่เก้าโมงครึ่ง
จนถึงสิบเอ็ดโมงสี่สิบห้าร่วมสองชั่วโมงนะคะ
ก็มีนายแพทย์ชนนั่นศรีแก้วหัวหน้าพักเพื่อไทย
นายภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าพัก

เลขาธิการพรรคร่วมกันแถลง
ในแพทย์ชนน่านออกมาแถลงบอกว่า
เริ่มต้นใหม่ร่วมผ่าทางตันหาทางออกให้ประเทศ
นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อย

ที่จะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาล

ขอถอนตัวจากการร่วมมือกับพักก้าวไกล
และพักร่วมและจะเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลใหม่
โดยเสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรค

แล้วก็ยืนยันชัดเจนนะคะว่าพักเพื่อไทย
และนายเศรษฐาจะไม่สนับสนุน

จะไม่มีพรรคก้าวไกลอยู่ในพรรคร่วมค่ะ
นโยบายแก้ไขประมวลกฎหมายอาญา
มาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ยังคงเป็นเงื่อนไขหลัก

และบางคนแสดงเจตนาอย่างชัดแจ้งว่า
จะไม่สนับสนุนการร่วมรัฐบาล
ของพรรคก้าวไกลในทุกกรณี

พรรคเพื่อไทยได้ปรึกษาหารือกับพรรคก้าวไกล
ขอถอนตัวจากการร่วมมือ
และเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาล พรรคร่วมใหม่
เสนอชื่อนายเศรษฐาทวีสิน
แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทย
ดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ทั้งนี้ พักเพื่อไทยและนายเศรษฐาทวีสิน
ขอยืนยันชัดเจนว่า
เราจะไม่สนับสนุนการแก้ไขมาตรา
และการจัดตั้งรัฐบาลใหม่
จะไม่มีพักก้าวไกลอยู่ในพักร่วม
พรรคเพื่อไทยจะใช้ความพยายามรวบรวมเสียง
ให้เพียงพอต่อการจัดตั้งรัฐบาลอย่างเหมาะสม
และพรรคก้าวไกลจะทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้าน
และยืนยันจะทำงานการเมืองในมิติใหม่
ที่จะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติและพี่น้องประชาชน
ในภารกิจที่สำคัญดังนี้
เราจะผลักดันการแก้ไข รัฐธรรมนูญฉบับปัจจุบัน
อันเป็นต้นเหตุของความยากลำบากในการจัดตั้งรัฐบาลในครั้งนี้
และก่อให้เกิดวิกฤต วิกฤตการณ์ต่างๆของประเทศ
โดยกำหนดเป็นวาระแห่งชาติ
โดยเริ่มจากมติคณะรัฐมนตรีในการประชุมครั้งแรก

และจัดตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.
ให้เกิดกระบวนการการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนอย่างแท้จริง
ในการแก้ไขรัฐธรรมนูล

รัฐบาลจะคืนอำนาจให้ประชาชนได้เลือกตั้งใหม่
ภายใต้กรอบกฎิกาของรัฐธรรมนูญฉบับใหม่

ขอแสดงความจริงใจต่อเพื่อนมิตรทุกพักการเมือง
และสมาชิกวุฒิสภา
รวมทั้งพี่น้องประชาชนว่า
นี่คือแนวทางที่จะรักษาสถาบันสำคัญของชาติ
ให้เป็นศูนย์รวมจิตใจของคนไทยทั้งประเทศ
และช่วยผลักดันความต้องการของประชาชน
ภายใต้ข้อจำกัดและเส้นทางที่ยากลำบาก

เพื่อให้ภารกิจนำพาประเทศพ้นวิกฤต

คืบหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญ
ปลดพันธนาการจากกลไกที่ไม่ปกติ
ให้คืนสู่ความปกติ
และใช้ประสบการณ์และความสามารถของบุคลากรของพรรคเพื่อไทย
เร่งแก้วิกฤตทางเศรษฐกิจ
และปัญหาปากท้องของพี่น้องประชาชนโดยเร็ว
ภายใต้รัฐมนูลใหม่
ซึ่งเป็นกติกาสูงสุดจากอำนาจของประชาชน